คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเล่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
ตอนเช้าไปที่แฟลต์ตำรวจสพแกลง
กรณีที่ภรรยาตำรวจเอาปืนยิงลูกสาววัยสิบสี่จนเสียชีวิตที่ห้อง
แล้วตัวภรรยากระโดดแฟลตมาจนเสียชีวิต
สามีที่เป็นตำรวจเนี่ยมาถึงเห็นศพภรรยานี่อยู่ในสภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ข้างศพภรรยาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกประดิษฐ
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภแกลงเนี่ยนะคะ

แล้วตอนที่เห็นศพภรรยาแล้ว

จะใช้ปืนกระบอกนั้นในการยิงตัวตายตามแล้วนะ
แล้วเพื่อนตำรวจช่วยกันห้ามเอาไว้ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่แฟลต์สภแกลงนะคะ
ซึ่งในห้องพักเนี่ยลูกสาว
ลูกสาววัยสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่
แล้วก็โดนยิงด้วยโดนยิงด้วยปืนที่ขมับซ้าย
พบอาวุธปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ข้างศพของลูกสาวด้วย
ทีนี้ตรวจในห้องก็เจอข้อความในกระดาษโน้ตนะคะ
เขียนว่าเก็บไว้ใช้เวลาจำเป็นแม่มีให้แค่นี้

ทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าปมในการก่อเหตุครั้งนี้คืออะไร
ก็เลยไปถามญาติของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ
ไปถามทางฝ่ายหญิงญาติของฝ่ายหญิงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งทางญาติก็บอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของหนี้สิน
เพราะว่าตัวนางพิพาพรที่เป็นผู้ตายเนี่ยนะ
เคยโทรศัพท์ไปแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือ
จากทางบ้านอยู่หลายครั้ง แล้วทางบ้านเนี่ยก็ช่วยด้วยนะ ครับ
ช่วยเป็นเงินมาประมาณหลักหมื่นนะคะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เงินที่ช่วยเหลือมาเนี่ย
เอาไปใช้หนี้สินเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ส่วนเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยนะคะญาติก็ยืนยันว่าเอาจริงนะ
ครอบครัวนี้ไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีเรื่องราวทะเลาะกันของสามีภรรยาเลย

แล้วก็เมื่อวานนี้คือตัวของสามีผู้ตาย

คือตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากนะครับ

รวมถึงญาติพี่น้องของนายตำรวจนายนี้
ก็ต้องมาคอยอยู่เป็นเพื่อนมาคอยปลอบใจ
คือน้องสาวของร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์เนี่ยนะฮะ

บอกว่าไม่รู้ว่าเมียไปมีหนี้มีสินอะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของตำรวจเนี่ย
ก็พยายามเก็บเงินเก็บทองนะฮะ
มีเงินเอาไว้ทำไมมีแล้วพวกเราไม่ได้ใช้ด้วยกัน
เพราะเมียก็ตายไปลูกก็ตายไป
เขาทำใจไม่ได้เกี่ยวกับกรณีของลูกตายเหมือนกันนะคุณนะ
คือเขาบอกว่าอยากให้ลูกตื่นมาเรียนออนไลน์ด้วยกัน
ใช่คือพ่อยังบอกเลยว่ายังเรียนออนไลน์สนุกอยู่เลยลูก
ทำไมเป็นแบบนี้คือผู้เป็นตำรวจที่เป็นพ่อเนี่ย
พร่ำอยู่แบบนี้ค่ะพร่ำพรรณนาอยู่แบบ
คือเสียใจมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้ทำใจไม่ได้
ต้องให้ญาติพี่น้องดูแลใกล้ชิดมากกลัว
กลัวว่าตำรวจนายนี้จะกระทำการอะไรที่

เออทีนี้ค่ะเรื่องเกี่ยวกับหนี้สิน

จริงเมื่อวานนี้นะก็มีข้อมูล
เพื่อนร่วมงานคือต้องบอกก่อนฝ่ายหญิงเนี่ย
เป็นเซลล์ขายรถอยู่ครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานเนี่ย
เคยมาฝากเงินเจ็ดหมื่นเอาไว้ใช่ไหม
ทีนี้ต้องไปดูประเด็นนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ไปสอบถามเพื่อนที่เป็นเซลล์ด้วยกันนะคะ
ว่าเรื่องเงินเจ็ดหมื่นมันยังไง

จริงคนที่มาฝากเงินเจ็ดหมื่นเอาไว้กับนางพิพาพรเนี่ยนะ
เขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อรถ
แล้วก็ฝากกับนางพิพาพรไว้ก่อนแล้วก็ไม่ได้บอกไว้ด้วย
ว่าจะเอาเงินไปใช้เมื่อไหร่
ทีนี้นางพิพาพรบอกว่าเดี๋ยววันที่สี่คือเมื่อวาน

เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่านางพิพาพรเนี่ย
เอาเงินไปใช้ไม่มีเงินมาคืนเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า

ก็เลยก่อเหตุช่วงเช้าเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ยนะนักข่าวของเราก็โทรไป
สอบถามผู้จัดการโชว์รูมรถที่ผู้ตายทำงานอยู่

ทางผู้จัดการเนี่ยนะบอกว่าเอาจริงนะ

มารู้จากสื่อมวลชนที่เสนอข่าวนั่นแหละ

ก็ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องเงินเจ็ดหมื่นนี้เลย

แต่ที่แน่ตำรวจเชิญเพื่อนที่ร่วมงาน

เดี๋ยวรวบรวมสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ต่อไปด้วย

เขาก็บอกนะว่านางสาวพิพาพรจริงเป็นคนทำงานดี

และทำงานด้านบัญชีด้วยนะทุกวัน

ก็เอาบัญชีนั้นมาให้ผู้จัดการตรวจสอบ

แล้วก็นิสัยใจคอก็เป็นคนดี

ส่วนศพของนางพิพาพรรวมถึงลูกสาว
ตอนนี้ก็ชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลระยองนะคะ